ข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชมต้องดูเลยนะคะ

หมอปลาแฉหมอศัยศาสตร์ลวงโลก

พี่เบิร์ตคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง

คุณแม่ตอนไปรักษาเนี่ยพี่เบิร์ตดูแลตลอด

กระสับกระส่ายนอนไม่หลับพูดจาคนเดียว
ไม่นะ ไม่ถึงขนาดนี้
คือกระสับกระส่ายบ้างอาจจะเป็นผลมาจากการให้
คีโมอะไรแบบนี้นะฮะ

คือคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนามสมมุติว่าคุณรัฐแล้วกันนะคะ

เธอบอกว่าแม่ของเธอเป็นมะเร็งรักษามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก็ให้คีโมแล้วก็รักษาตามอาการนะฮะ
แต่สิ่งที่พี่เบิร์ตถามแล้วก็เป็นประเด็นเพราะว่า
หลังจากนั้นจู่แม่ก็พูดจากคนเดียวค่ะ
เธอก็เลยคิดว่าแม่น่าจะโดนของ
ก็เลยติดต่อหมอศัยศาสตร์ให้มาทำคุณสัย
ลักษณะคือถอนของออกจากร่างกายแม่นะคะ
หมอท่านนี้รับปากบอกว่าเอาเงินมาก่อนเลย สามพันห้าร้อย บาท

คลิปที่ถอนคุณสัยจากแม่ของเธอนะคะ
นี่คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมรายละเอียดเดี๋ยวเพิ่มเติมให้ค่ะ
ตอนนี้การผ่าหุ่นนะครับการแก้คุณใช้เวลานานมากนะครับ
ของคุณมณีรัฐของค่อนข้างจะเก่านะครับ
มีลักษณะของความเก่านะครับ
เป็นพวกเศษกระดูกเศษขี้เท่าถ่านของผีนะครับ
ก็มีเป็นพวกผงนะครับมีของกินบางส่วนนะครับ
แต่ปริมาณค่อนข้างใช้ได้นะครับปริมาณค่อนข้างใช้ได้
ซึ่งการแยกคุณสัยออกมาในลักษณะแบบนี้
ถือว่าค่อนข้างจะโดนนานแล้วก็โดนของแรงมาพอควร
เนี่ยพี่เบิร์ต
ลักษณะคือก็ค่อนข้างมีอายุแล้วนั่นน่ะ
เป็นแม่ของเจ้าของเรื่องที่เอาเรื่องมาร้องหมอปลา
กระดาษมีรูปแม่เธอแล้วก็มีการใช้มีดเนี่ยกรีดดินน้ำมันออกมาจากหุ่น
แล้วก็บอกว่านี่คือเท่ากระดูกนี่คือขีดเท่านี่คือทานเผาผี
ลักษณะคือโดนของมานานนะคะ
คุณรัฐเล่าให้เราฟังบอกว่าแม่เธอป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด
ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รักษาตามสิทธิ์บัตรทอง
กระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แม่ไม่ได้รับคีโม
หมอให้ยารักษามารักษาตามอาการ
แต่แม่มีอาการแปลกคือนอนไม่หลับกระสับกระส่ายพูดคนเดียว
คราวนี้เริ่มพูดคนเดียวแล้วพูดฟังไม่รู้เรื่องนะคะ

คิดในใจว่าแม่น่าจะโดนของไม่ใช่เรื่องของมะเร็งหรือเปล่า
เธอก็เลยไปเปิดยูทูปดูแล้วก็เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ยูทูปที่ชื่อว่าศาสตร์ศรัทธาเครื่องรางของขลังนะคะ
ยูทูปอ้างบอกว่าสามารถแก้คุณสัยได้
เธอก็เลยเชื่อว่าน่าจะแก้ได้จริง
ติดต่อเจ้าของเพจยูทูปเนี่ยไปทางไลน์นะคะ
คำตอบแรกของหมอศัยศาสตร์คนนี้คือ
ค่ารักษาค่าถอนของ สามพันห้าร้อย บาท
เอาเงินก่อนเลย เอาเงินก่อนเลยนะคะ
เงินมาแล้วจะถอนของออกจากแม่ให้นะคะ
เดี๋ยวอาจารย์จะถอนเสร็จแล้วแล้วจะส่งคลิปวิดีโอให้ดูนี่ค่ะ
รายละเอียดที่เธอแชทไลน์คุยกับหมอศัยศาสตร์คนนี้นะคะ
แล้วก็คลิปเมื่อสักครู่ที่บอกว่าถอนของออกจากร่างกายแม่นะคะ
จากนั้นคุณรัฐก็โอนเงินไปให้
จำนวน สามพันห้าร้อย บาทเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
พอวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมค่ะ
หมอศัยศาสตร์ส่งคลิปพิธีกรรมมาให้
เมื่อเธอถามว่าอ้าวแล้วแม่จะดีขึ้นไหม
แน่นอนจ่ายเงินไปแล้วสิ่งที่หวังคือแม่จะต้องดีขึ้น
หมอศัยศาสตร์ตอบว่าไงรู้ไหม
บอกว่าต้องแก้คุณสัยอีกสองครั้ง
คิดเงินครั้งละ สามพันสามร้อย บาท
เธอก็เลยเอกใจว่าเธอน่าจะโดนหลอกแล้วล่ะ
ตัดสินใจติดต่อหาหมอปลามือปราบสัมภเวสีให้ช่วยเหลือค่ะ
พอเราดูแล้วคลิปเขาล่าสุดต้นปีน่าเชื่อถือ
เราคิดว่าน่าจะใช่ล่ะ

ก็คือแอดไลน์เข้าไปมันก็เด้งขึ้นมาเนอะ
แล้วเราก็บอกว่าเราบอกเราก็บอกเขาเองว่า
เราดูอีพีนี้อาการใช่เลย

คุณรัฐติดต่อหมอปลาไปแล้วหมอปลามาไหม
หมอปลาก็ลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปพร้อมกับคุณรัฐนะคะลูกสาวคนป่วยนะคะ
ไปดูอาการแม่ของคุณรัฐนะคะ
ตอนนี้นอนป่วยติดเตียง
หมอปลาบอกกับคุณแม่ของคุณรัฐบอกว่า
คุณแม่นี่คุณแม่ไม่ได้โดนคุณสัยอะไรหรอกนะ
แต่เป็นเพราะอาการป่วยมะเร็งของคุณแม่เนี่ย
ปกติเลยไม่ได้มีคุณส่งคุณสัยอะไร

เพราะแค่หลอกเอาเงินคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก
แม่ควรที่จะไปรักษาตามหลักทางการแพทย์แผนปัจจุบันจะดีกว่านะคะ ยุคนี้มันเอาโซเชียล
มาหากินกันแล้ว มันเอาคนที่เขามีความตกทุกข์ได้ยากมาหากินแม้กระทั่งตัวของผู้ป่วยเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งมันยังหลอกอยู่ฮะว่าเขาโดนนู่นนี่นั่นไสยศาสตร์อะคนที่เชื่อเรื่อง
เขาส่งมาไหมนั่นคือเขาทำให้หมดแล้ว นะว่า
ทำไมต้องส่งเป็นคลิปมาก็อยู่ไกลกันไง
เห็นบอกว่าสำนักศัยศาสตร์เนี่ย

หมอปลาก็เลยอยากร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสำนักศัยศาสตร์นี้ด้วยนะคะ
ว่าเข้าข่ายหลอกลวงช่อกงประชาชนหรือเปล่านะคะ ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะ